ยี่สิบสี่ มิถุนายนเป็นวันสำคัญของประวัติศาสตร์การเมืองไทยนะครับ
ถ้าย้อนไปเมื่อ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
เป็นวันเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงการปกครอง
มาจนถึงปัจจุบัน แปดสิบเจ็ด ปีแล้วนะครับ
ไทยเรามีรัฐธรรมนูล ยี่สิบ ฉบับ

ฉบับ คำสั่งที่ใช้อำนาจของหัวหน้าคสช.ตามมาตรา สี่สิบสี่ จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ฉบับ โดยยกเลิกไปแล้ว เจ็ดสิบสี่ ฉบับ สิ้นผลในตัวเอง หนึ่งร้อยสามสิบสาม ฉบับ หมดอายุตามคสช.สามสิบเก้า ฉบับ ทำให้เหลือคำสั่งที่ยังมีผลใช้บังคับ สองร้อยสิบ ฉบับ ซึ่งคำสั่งคสช.จำนวนนี้จะต้องออกพระราชบัญญัติเพื่อยกเลิก เหตุนี้จึงนำมาสู่การเคลื่อนไหวของเครือข่ายภาคประชาชน ยี่สิบสาม กลุ่ม นำโดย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
สภาจะพิจารณานำร่างพระราชบัญญัติเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุม
เพื่อพิจารณาว่าจะออกเป็นกฎหมายหรือไม่
โดยนายยิ่งชีพเรียกร้องให้พักการเมืองทุกพัก
ยกมือสนับสนุนร่างกฎหมายจากประชาชนฉบับนี้

อดรับกับความเคลื่อนไหวของพักการเมืองฝ่ายค้าน
ที่พยายามเรียกร้องไปถึงนักการเมืองด้วยกันเอง
หันกลับมาร่วมมือกันปิดสวิชคอสช.
และผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูลให้เกิดผลสำเร็จ
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน